คือหาสถานที่ในการให้ชาวนาได้มาขายข้าวโดยตรงให้แก่ผู้บริโภค เลย ใช่ ค่ะ
โดยตำรวจภูทรจังหวัดแม่ห้องศรเปิดตลาดนัดขายข้าวช่วยเหลือชาวนา
โดยวันแรกที่เปิดจำหน่ายโอ้โหยอดขายบอกว่าขายดิบขายดีจริงๆเลยนะครับ ค่ะ
ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เปิดตลาดนัดจำหน่ายข้าวสาร
เพื่อช่วยเหลือชาวนาในจังหวัดที่บริเวณหน้าโรงพัก
โดยมีกลุ่มชาวนาในพื้นที่ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจำนวนหลายหมู่บ้าน
นำข้าวสารหอมมะลิมาจำหน่ายให้กับตำรวจในราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท
และข้าวกล้องกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท
รวมข้าวทั้งสองชนิดที่นำมาจำหน่ายมีทั้งหมด สามพันหกสิบ กิโลกรัมนะครับ
หรือว่า สาม ตันกว่านั่นเองนะครับ
นอกจากพี่น้องตำรวจจะชอบแล้วเชื่อไหมว่าใครชอบ
คุณแม่บ้าน คุณภรรยาของตำรวจ ชอบเหลือเกินนะฮะในการที่จะมาซื้อข้าว
ในราคาที่ยุติธรรมแล้วก็ให้ชาวนาเขาได้มีกำไร

เดินทางมารับซื้อข้าวสารจนหมดตลาดนัด

ยังนำไข่ไก่น้ำมันพืชมาร่วมจำหน่ายให้กับตำรวจ
ราคาถูกกว่าท้องตลาดด้วยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาวิมลชัยจิตรักษาราชการแทน

ก็เปิดเผยครับว่าการเปิดตลาดนัดจำหน่ายข้าวสารในครั้งนี้
ทำขึ้นตามนโยบายของตำรวจภูทรภาคห้า

และกระตุ้นราคาข้าวให้ดีขึ้น

เขาจัดให้ทุกโรงพักในภาคเหนือเลยนะคุณ

นำข้าวสารโดยตรงข้าวหอมมะลิข้าวเปลือกจากชาวนาโดยตรง
มาขายให้กับทางตำรวจแล้วก็ประชาชนที่สนใจนะครับ
แล้วก็การเปิดตลาดนัดเมื่อวานนี้วันแรก
เชื่อไหมครับว่าจำหน่ายข้าวสารได้หมดเกลี้ยงเลย สามพันหกสิบ กิโลกรัม
รวมเป็นเงินนับแสนบาท แล้วก็ยังตั้งเป้าหมายด้วย
ว่าตำรวจในสังกัดจะรับซื้อข้าวจากชาวนาโดยตรงประมาณอีกเดือนละสิบตันอย่างต่อเนื่อง
วบคู่กับการจัดกำลังพลที่ว่างจากการปฏิบัติหน้าที่ไปทำอะไรรู้ไหมคุณ
ตำรวจจะถอดเครื่องแบบสักนิดนึง
เหลือครึ่งท่อนเหลือกางเกงเสื้อข้างบนเป็นเสื้อยืดหน่อยนะฮะ

เพื่อจะลงไปลุยนาไปเกี่ยวข้าวร่วมกับชาวนาด้วย
ไม่ใช่เฉพาะทหารแล้วนะที่ลงไปช่วยลงมือใช้คำว่าลงมือไปช่วยชาวนานะคะ
ลงมือลงแรงลงใจไปช่วยชาวนาด้วย